เรื่องนี้ที่เมื่อวานเล่าไปที่สะแก้วประหลัดสองคนนั่งรถมาด้วยกัน
แล้วก็ขับรถตกฝ่ายน้ำล้นรอดชีวิตหนึ่งคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
แล้วก็พบบาดแผลที่ร่างกายด้วยนะคะ
ขณะที่คนที่รอดเขาบอกว่าตอนรถจมน้ำก็เอาปืนยิงกระจก
เพื่อให้กระจกเปิดแล้วสามารถเอาตัวออกมาได้
ก็กำลังสืบสวนอยู่นะคะว่ารอยแผลที่เกิดในตัวของผู้ตายเนี่ย
เกิดจากอะไรเป็นรอยที่เกิดจากอะไรนะคะ

ที่นั่งรถมาด้วยกันกับนายคมสรรสุรณัฐกุล
ประหลัดคมสรรที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เรียกมาสอบปากคำจ่าเอกเกริกชัยบอกว่าตอนนั้นกลับออกมาจากบ้านผู้ใหญ่บ้าน
กินข้าวไปดื่มเบียร์กันประหลัดคมสรรบอกว่าอยากไปวัดพวงนิมิตรก็เลยชวนกันขับรถออกมาประหลัดคมสรรเป็นคนขับรถ

แต่ตอนที่ขับผ่านฝ่ายน้ำล้นบ้านเกาะรังที่อำเภอเขาชะกัน
รถเสียหลักก็เลยตกลงไปในน้ำค่ะ
ระหว่างที่รถกำลังจะจมเขาเนี่ยเอาปืนยิงกระจกสามนัด
เพื่อหนีออกจากตัวรถก็ไม่รู้ว่ากระสุนไปถูกผู้ตายหรือเปล่า
พอยิงเสร็จออกมาได้ก็วิ่งไปหลบในป่า
และแจ้งชาวบ้านให้มาช่วยเหลือว่ามีรถตกน้ำ
จ่าเอกเกริกชัยยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับผู้ตาย
ตำรวจพาไปชี้จุดและตำรวจพยายามสอบเค้นสาเหตุ
เรื่องปมเวลาที่เกิดเหตุช่วงสามทุ่ม
แต่กลับแจ้งเหตุตอนหกโมงเช้าอีกวันหนึ่ง
สุดท้ายตำรวจปล่อยตัวนะคะปล่อยตัวจ่าเอกเกริกชัยให้กลับไปก่อน
และล่าสุดเมื่อเช้านี้ตำรวจประสานนักประดาน้ำค่ะ
ไปในที่เกิดเหตุไปงมหาหลักฐานเพิ่ม
ปรากฏว่าเจอชิ้นส่วนเป็นกุญแจรถโทรศัพท์มือถือ
กระจกมองข้างกระจกรถด้านหลังขวา
มีรอยแตกคล้ายรูกระสุนจำนวนสองรู
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนสองนัด
ส่งพิสูจน์หลักฐานสะแก้วตรวจสอบต่อไปนะคะ

ผลการตรวจชนสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็คาดว่าอีกสักประมาณ สองสาม วันจะรู้ผลก็จะ